ฝากของพักประชาธิปัตย์วันนี้มีความเคลื่อนไหวเช่นกันนะครับ
เป็นการประชุมใหญ่วิสามันพักเป็นครั้งแรก
หลังจากที่คอสชคลายล็อกทางการเมืองให้นะครับ
นอกจากเป็นการเช็คความเหนียวแน่นของสมาชิกพักแล้ว
วันนี้ยังมีความชัดเจนเรื่องการจัดตั้งรัฐบาล

หลังจากที่ก่อนหน้านี้มีกระแสข่าว
ดิวการจัดตั้งรัฐบาลระหว่างพักเพื่อไทยกับพักประชาธิปัตย์ออกมาว่า
ถ้าพักเพื่อไทยแม้จะชนะการเลือกตั้ง

คำตอบจากภักดิ์ประชาธิปัตย์เป็นอย่างไร
ติดตามจากรายงานครับ ถูกตีตกทันทีกับข่าวลือพรรคเพื่อไทยส่งแกนนำดิวทางการเมืองกับนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์
กรัฐมนตรีให้หลังจับมือตั้งรัฐบาล
เมื่อนายอภิษฎเวชชาชีวะยืนยันไม่เป็นความจริง

ยังอยู่ใต้ร่มเงาของตระกูลชินวัฒน์

อุดมการไม่ตรงกันเนี่ยมันก็ร่วมกันไม่ได้
นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นจุดที่ผมแสดงมาตลอด
ไม่ต้องมีปัญหาเลยที่ต้องมาตีความกันครับ
ก็แสดงว่าปิดประตูตายไปได้เลยใช่ไหม?

ไม่ทราบเลยครับว่าข่าวออกมาจากไหนอย่างไร

ว่าโอกาสที่ประชาธิปัตย์กับเพื่อไทยจะ เป็นรัฐบาลร่วมกัน อะไรนะครับ เจตนาไม่ไม่

ผมบอกไปแล้วนะครับเรื่องอุดมการเนี่ย
ถ้าพรรคเพื่อไทย ยังคงเป็น
อยู่ภายใต้ร่มเงาของครอบครัวชินวัตร
นะครับไม่ ดึงตัวเองให้หลุดพ้นมาจาก
การสนับสนุนระบอบทักษิณเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้

ถ้าหัวหน้าพรรคของเขาไม่ใช่เป็นตระกูลชินวัตรแต่ยัง

ผมพูดถึงแนวทางทางการเมือง
ทั้งกรรมการบริหารอย่างในชวนหลีกภัย

ประชุมใหญ่วิสามันเตรียมความพร้อมสู้ศึกเลือกตั้ง
ในจำนวนนี้ยังมีอดีตแก่นำกปปศ.
อดีตสสในพื้นที่นราธิวาส
ที่มีกระแสข่าวย้ายพักเข้าร่วมด้วย
ขาดเพียงนายเจอามิงโตตายง
รวมถึงนายแพทย์วรงเดชกิจวิกรม
ที่ยังไม่มีสถานะเป็นสมาชิก
ก็เข้าร่วมประชุมในฐานะผู้สังเกตการ

ท้าชิงตำแหน่งหัวหน้าพัก
เปิดตัวในวันเดียวกันกับนายสุรบทหลีกภัย
ทายาทแก่นำคนสำคัญชวนหลีกภัย
แสดงความมุ่งมั่นในฐานะคนรุ่นใหม่

ชูมุมมองการเมืองใหม่ต้องยุติ

มองอนาคตกับสโลแกนเราตั้งใจ เราไม่อยากให้
แม้วันนี้พักประชาธิปัตย์จะพร้อมเพลียงไปด้วย
แก่นำคนสำคัญและสมาชิกส่วนใหญ่ที่ยังเหนียวแน่น

ผนวกแรงเสียดทานจากภายนอก
ยังเป็นปัจจัยสำคัญที่ต้องฝ่าฟันไปให้ได้
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน